จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่มีบุคคลสำคัญจากทั่วประเทศนะคะ
เดินทางออกไปใช้ไปลงคะแนนเสียงประชามติตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
อย่างในชวนหลีกภัยเดินทางกลับบ้านเกิดไปยังจังหวัดตรังค่ะ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดจากร่างรัฐธรรมนูญ
แต่ว่าอยู่ที่กลุ่มคนบางส่วนเท่านั้นค่ะ
นายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่อำเภอเมืองตรัง
ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงลงประชามติร่างรัฐธรรมนูล
ด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมกับทักทายประชาชน
ก่อนจะเข้าครูหาออกเสียงประชามติ
นายชวนบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีสิ่งเปลี่ยนแปลงพอสมควร

รัฐธรรมนูลไม่ใช่สาเหตุของปัญหาความวุ่นวายที่เกิดขึ้นขณะนี้
แต่เกิดจากพฤติกรรมบางคนแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะ
เช่นเดียวกับนายอนุทินชาญวีรกูลอดีตหัวหน้าพักภูมิใจไทย
เดินทางไปใช้สิทธิ์ออกเสียงที่หน่วยออกเสียงที่หกตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์
นายอนุทินบอกว่าการเดินทางไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติครั้งนี้

เพราะว่าก่อนหน้านี้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ส่วนนายสุวัสดิลิปตะพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรี
เดินทางไปลงประชามติที่หอระคังวัดหลักร้อย
เขตเทศบาลนครนครราชศรีมา
โดยบอกว่าอยากให้ทุกฝ่ายยอมรับคำตัดสินของประชาชน
ร่วมมือกันเดินหน้าประเทศไทย

คือมีการเลือกตั้งและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
ให้ประชาชนได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ส่วนทางด้านพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรี
ซึ่งมีชื่อในหน่วยออกเสียงที่ ยี่สิบเก้า ตำบลในเมือง

แต่พบว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเหมือนทุกครั้ง
เพราะว่ามีการแจ้งใช้สิทธิ์นอกเขตในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี

นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม

ก็เดินทางไปออกเสียงประชามติที่หน่วยออกเสียงที่ สิบเอ็ด อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่

แม้ว่าจะมีบางหน่วยที่อยู่พื้นที่ห่างไกลและไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
แต่ก็ยังสามารถที่จะส่งผลคะแนนได้
คาดว่าจะทราบผลคะแนนทั้งหมดภายในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้ค่ะ